เท่านั้นยังไม่พอนะคะใครที่มีเวลาก็อยากจะให้ไปเที่ยวไปชมงานประเพณีดีๆโดยเฉพาะประเพณีบุญบั้งไฟของชาวหนองแวงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่อยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเพราะอะไรรู้ไหม
นักท่องเที่ยวหรือว่านักศึกษาชาวต่างชาติเนี่ยเขายังสนใจมาศึกษามาดูงานมาร่วมงานประเพณีของบ้านเราเลยไปดูซิว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ
ที่มีอาชีพเกษตรกรเพราะเชื่อว่าการจุดบ้างไฟเนี่ย
เป็นการจัดงานบุญบ้างไฟถือว่าเป็นการบูชาพญาแถน

เห็นแล้วนี่ สวยมากคุณค่ะสวยมากจริง

ใช่แล้วนะคะก็ภายในงานเขามีการตั้งขบวนแห่
ที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่เนี่ยแห่มาอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
มีช้างม้าเรือมากันหมดเลยนะคะ

นางรำเขาเป็นฝรั่งจริงเห็นแล้วละสายตาไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคุณชนะ
นี่ค่ะบรรดานักศึกษาชาวต่างชาติ
เขาบินตรงมาจากอเมริกามาร่วมงานอยากเป็นส่วนหนึ่งของงานนะคะ

ทอมทอมทอมทอมทอม
เห็นแล้วนี่ตะลึงทึ่งกันไปเลยนะคะ
ก็นักศึกษาทั้งหมดที่มาร่วมงานเข้ามาเพราะว่า
อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สืบสารประเพณีบุญบ้างไฟของท้องถิ่นอีสาน
เพื่อที่จะนำไปเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติรับรู้
ในวิธีปฏิบัติในขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยต่อไปนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากมาก
ยเห็นโอ้โหฝรั่งสวยเข้ามารำไทยแบบนี้ไหมล่ะเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าพอเห็นฝรั่งมาแต่งชุดไทยพื้นเมือง
อย่างชาวกาลสินใส่ผ้าแพรวาอะไรอย่างนี้

แล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยที่เราเนี่ย
จะได้สืบสารประเพณีไทยแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไง